ก่อนที่จะไปดูเกมการแข่งขันในค่ำคืนนี้ไปดูความพร้อมของทั้ง สี่ ทีมกันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เกมในค่ำคืนนี้นะครับทีมชาติไทยซึ่งจะประเดิมสนามในรอบรองชนะเลิศพบกับซีเรียแข่งขันในเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ
ซึ่งเน้นทบทวนแทคติกครั้งสุดท้ายและเช็คความพร้อมของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง
โดยซิโก้สั่งให้ลูกทีมนั้นเล่นเต็มที่
ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ทั้งออสเตรเลียและสหรัฐอารับเอมิเรต
ที่จะมาเก็บข้อมูลในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
ส่วนทางด้านการจัดอันดับโลกของสะพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
ทีมชาติไทยนั้นก็กลับมาทวงเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้อีกครั้งครับ
หลังจากขยับจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ

นำหน้าฟิลิปปินส์ที่ตกลงมาอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมคู่แข่งของไทยกันหน่อยนะครับ
อายมานฮาคิมกุญซือทีมชาติซีเรีย
เพิ่งคุมทีมนัดแรกแพ้ให้กับเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อ
ในเกมอุ่นเครื่องที่พาทีมลงฝึกซ้อม
ครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ
ทบทวนแท็กติกและปรับทีมก่อนเจอกับทีมชาติไทย
ซีเรียชุดนี้ครับนำทัพมาโดยซานฮาริบมากี
ศูนย์หน้าที่ค้าแข้งอยู่กับคาซิมปาซ่า
ทีมในหลีกสูงสุดของตุรกีนะครับ
ไปดูกันหน่อยว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นของทีมชาติไทยในค่ำคืนนี้มีใครกันบ้างนะครับ คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูก็เป็นกวินธรรมสัจจานันท์กองหลัง สี่
คนนะครับทริสตองโดแบ็คขวาธนบูลเกษารัตน์จับคู่กับอดิศรพรหมรักในตำแหน่งคู่เซนเตอร์ ส่วนธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมยืนในตำแหน่งแบ็คซ้ายครับ
ขณะที่กลางรับนะครับคาดว่าจะมีสองคนยืนปักหลักกันอยู่ในแดนกลาง
ก็คือสรวัตรเดชมิตรกับสหรัฐอยู่เย็นนะครับ
ส่วนตัวลุกครับก็จะมี มงคลทศกรัยครับ
ยืนทางฝั่งขวาชนะทิพย์สงกระสินยืนเป็นหน้าต่ำนะครับ
ส่วนเกริกฤทธวีการจะยืนทางฝั่งซ้ายครับ
ส่วนกองหน้าเป็นธิรสินแดงดา
คู่เปิดสนามนะครับไปดูกันหน่อยสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
เจอกับจอแดนแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
คู่นี้พบกันมาแล้วสิบสามครั้ง
จอแดนชนะสามครั้งแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะครับ

ครั้งนี้ก็จะนำมาโดยอาเมดอาลีและฮัมคานอัลกอมาลี
สองผู้เล่นที่เคยผ่านเวทีโอลิมปิกลอนดอนเกมส์ สองพันสิบสอง
รวมถึงโมฮาเมดอัลอักบารีกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีที่ผ่านการติดทีมชุดใหญ่มาแล้วนะครับ
ส่วนจอแดนเตรียมที่จะส่งตัวหลักอย่าง
อิบราฮิมสวาเล่กองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียรวมทั้ง
บาฮาอับดุลระมานมิดฟิลวัย ยี่สิบเก้า ปี
นอกจากนี้ยังมีฮัมซ่าอัลดาดูดาวยิงจากอัลคูเวทที่ยิงไป
หก ประตูในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนะครับ